เอาล่ะคุณผู้ชมฮะขอโอ้โหพัดหน่อยมันร้อนจริงเลยนะฮะ
ไม่ใช่ อากาศนะฮะแต่ว่าเรื่องของการเมืองร้อนแรงจริง จริง อืม
วันนี้จะครบ แปด ปีพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาในการเป็นนายกรัฐมนตรีหรือไม่นะฮะ
จะมีการตีความกันแบบไหนแต่แน่เนี่ย
มีการชุมนุมในการที่จะเรียกร้องประเด็นนี้หลายพื้นที่หลายจุดนะฮะ
วันนี้อาจารย์สุภาพคลี่ขจายจะมาวิเคราะห์เกี่ยวกับประเด็นของนายก แปด ปีนี่แหละครับ

สวัสดีครับคุณบุ๊คครับคุณน้ำแข็งครับ
สวัสดีครับท่านผู้ชมครับเที่ยงวันนี้ขีดเส้นใต้เรื่องอื่นไม่ได้หรอก
เพราะว่าวันนี้วันที่ ยี่สิบสาม สิงหาคม วันพรุ่งนี้เป็นวันที่ ยี่สิบ
วันที่ ยี่สิบสาม สิงหาคม คือวันจะเรียกว่าเป็นวันสุดท้าย
ที่พลเอกประยุทธ์นั่งเป็นนายกมาแปดปี
ส่วนจะตีความว่าแปดปี นับมาจากไหน นั่นก็อีกเรื่องหนึ่ง
แต่เอาเป็นว่าที่เรียกกันว่าท่านนายก พลเอกประยุทธ์เป็นนายกเนี่ยเป็นมาแล้วแปดปี
สารรัฐธรรมนูล ตอนนี้ก็รับเรื่องแล้ว เมื่อวานนี้ตอน สิบโมงครึ่ง
สำนักงานเลขาธิการสภาผู้แทนราษฎรเดินทางไปศาลรัฐธรรมนูญ
นำคำร้องที่ฝ่ายค้านยื่นผ่านประธานชวนเนี่ย ไปส่งให้ศาลรัฐธรรมนูญ
ประเด็นที่สอง วันนี้เป็นวันอังคารพรุ่งนี้เป็นวันพุธ
เป็นวันประชุมประจำสัปดาห์ของศาลรัฐธรรมนูญเขาอยู่แล้ว
ฉะนั้นสิ่งที่น่าจะได้รู้ในวันพรุ่งนี้คือ ศาลรัฐธรรมนูญจะรับหรือไม่รับไว้วินิจฉัย
สาม ถ้ารับไว้วินิจฉัยก็ลุ้นกันต่อว่า ช่วงระยะเวลาที่รอคำวินิจฉัย
ศาลรัฐธรรมนูญจะสั่งให้พลเอกประยุทธ์หยุดปฏิบัติหน้าที่ไว้ชั่วคราวหรือไม่
เพราะ ถ้าศาลไม่มีคำสั่งให้หยุดปฏิบัติหน้าที่ออกมา
ก็แปลว่าพลเอกประยุทธ์ ก็นั่งนายกรัฐมนตรีต่อไปได้เรื่อย
กว่าสารจะมี คำวินิจฉัยออกมาทางใดทางหนึ่ง
ซึ่งสารจะสั่งเมื่อไหร่วันไหน ก็เป็นเรื่องของศาล
สภาพที่จะได้เห็น จากตั้งแต่เมื่อวานวันนี้วันพรุ่งนี้เป็นต้นไปคือ
ผลเอกประยุทธ์นั่งเป็นนายกต่อไปได้ตามปกติ
ในขณะที่กลุ่มมวลชน ก็ออกมาชุมนุมกันไป
แล้วจะยกระดับไปถึงไหนยังไงเราก็ไม่รู้

คู่ขนานกันไปจากวันนี้ไป
ส่วนการรักษาการหรือไม่รักษาการเนี่ย
ย้ำอีกทีนึงว่า ถ้าศาลไม่สั่งให้ยุติปฏิบัติหน้าที่
ผลเอกประยุทธ์ก็จะรักษาการในตำแหน่งนายกต่อไป
จนกว่ารัฐสภาจะสรรหานายกคนใหม่มาแทนพลเอกประยุทธ์ได้
แต่ถ้าสารวินิจฉัยว่า
ครบแปดปีตั้งแต่วันที่ยี่สิบสี่สิงหาหกห้า
แล้วสั่งกำสั่งเข้ามาด้วยว่าให้พลเอกประยุทธ์
หยุดปฏิบัติหน้าที่ ควบคู่กันมาด้วย
ถ้าอย่างนั้นแล้วพลเอกประวิตรก็นั่งรักษาการเป็นนายก
จนกว่ารัฐสภา จะสัญหานายกใหม่ได้
ซึ่งก็ไม่ได้กำหนดกรอบเวลาไว้อย่างที่ผมบอกเมื่อวานว่า
จะใช้เวลาในการสัญหานายกใหม่ภายในกี่วันกี่เดือน
แต่ว่าสิ่งที่มันจะเกิดขึ้นเนี่ยถ้ากรณี พลเอกประวิตรนั่งรักษาการเป็นนายก
มันจะมีปรากฏการณ์เกิดขึ้นอย่างหนึ่งแล้วท่านอย่างงนะ
พลเอกประวิตรนั่งหัวโต๊ะรักษาการเป็นนายกพลเอกประยุทธ์ก็ยังร่วมคอรมออยู่ได้
ในฐานะรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหม เพราะพลเอกประยุทธ์มีสองตำแหน่ง
ตำแหน่งหนึ่งเป็นนายกตำแหน่งหนึ่งเป็นรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหม
อายุ การเป็นแปดปีเนี่ยเป็นเฉพาะนายก ไม่เกี่ยวกับตำแหน่งอื่น
ไม่เกี่ยวกับตำแหน่งรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหม
ฉะนั้น พลเอกประยุทธ์ก็นั่งอยู่ในคอรมอต่อไปในฐานะรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหม
เปลี่ยนแต่เพียงแต่ว่าเปลี่ยนที่นั่ง มานั่งในตำแหน่งรัฐมนตรีว่าเก้าอี้รัฐมนตรีกระทรวงกลาโหม
เก้าอี้นายกนั้นให้พลเอกประวิตรเป็นคนนั่ง
ผลเอกประวิตรก็กลับมาเป็นผู้บังคับบัญชา ในคอรมอ
ผู้บังคับบัญชาพลเอกประยุทธ์อีกครั้งหนึ่ง
เรื่องนี้เนี่ยไม่ใช่ คิดกันเอาเองนะ
เรื่องนี้เป็นเรื่องที่ ดรวิษณุเครืองามบอกกับนักข่าวเมื่อวาน
นักข่าวฟังเรื่องนี้ก็เกาหัวแกรกกันไปตามกันครับ
ประเด็นถัดมา ถ้าเป็นคอรมอ รัฐบาลรักษาการ
คอรมอทำอะไรได้ทำอะไรไม่ได้
ที่พลตำรวจเอกเสรีพิสุทธิ์เตมียเวทขู่ไว้
ขืนไปทำอะไรทำโน่นทำนี่เซ็นอะไรไว้
แล้วศาลมาตัดสินว่าพลเอกประยุทธ์ไม่ได้เป็นนายกตั้งแต่วันที่ยี่สิบสี่สิงหาคมนี้แล้วเนี่ย
เดี๋ยวก็มีความผิดกันไปหมด
แต่เมื่อวานนี้รองวิศนุบอกว่าไม่ต้องห่วง
คณะรัฐมนตรีเคยทำอะไรมาอย่างนั้นก็ทำได้ทุกอย่างไม่มีปัญหา ไม่มีปัญหา

มีมุมที่จะย้ำให้เห็นว่า นี่ไม่ใช่ครั้งแรกนะ ที่พลเอกประยุทธ์เนี่ย
ถูกร้องไปที่สารรัฐมนูลให้วินิจฉัย
ผ่านมาแล้วสามเรื่องแล้วครับ
สามเรื่องสามกรณี
พลเอกประยุทธ์รอดมาได้ทุกครั้ง
เขาไปรวมลำดับเหตุการณ์มาให้ฟัง
ผมขออนุญาตเอามาถ่ายทอดว่า
กรณีแรกเนี่ยคดีแรก

กล่าวคำถวายสัตว์เข้ารับตำแหน่งนายก
ไม่ครบถ้วนตามที่กำหนดไว้ในรัฐมนูล
มีคลิปเป็นหลักฐานยืนยันว่า
พลเอกประยุทธ์ไม่ยอมกล่าวประโยคที่ว่า
จะรักษาไว้และปฏิบัติตามรัฐมนูล
แห่งราชอาณาจักรไทยทุกประการ
ซึ่งเป็นประโยคสำคัญที่ระบุไว้ในมาตราหนึ่งหกหนึ่งของรัฐธรรมนูญ

สารรัฐมนูลมีมติเอกฉัน
ไม่รับคำร้องไว้พิจารณาครับ
อ้างว่าการถวายสัตว์ไม่ครบ
ไม่อยู่ในอำนาจวินิจฉัยของศาลรัฐธรรมนูญ
นี่คดีที่หนึ่ง ที่รอดมา
คดีที่สองเจอเรื่องอะไรล่ะครับ
สสพรรคร่วมฝ่ายค้านเขายื่นคำร้อง
ต่อสารรัฐมนูลกรณีพลเอกประยุทธ์

มีสถานะเป็นเจ้าหน้าที่ของรัฐ
จึงขาดคุณสมบัติในการดำรงตำแหน่งนายก
ตอนที่ ตอนตอนที่ฝ่ายค้านเขายื่นไปเขายื่นเรื่องนี้
ปรากฏว่า สารรัฐมนูลวินิจฉัยว่าพลเอกประยุทธ์
ไม่ขาดคุณสมบัติดำรงตำแหน่งในการดำรงตำแหน่งนายก

เนื่องจากตำแหน่งหัวหน้าคอสช.
ไม่ถือเป็นเจ้าหน้าที่ของรัฐ
จึงไม่มีคุณสมบัติต้องห้าม
ในการดำรงตำแหน่ง เป็นนายกรัฐมนตรี
ตรงนี้แม่ลูกจันทร์ก็งงว่ามันเป็นไปได้ยังไง
ผลเอกประยุทธ์ไม่ใช่เจ้าหน้าที่ของรัฐ
แต่กินเงินเดือนหลวงจากภาษีประชาชน
สวมเครื่องแบบข้าราชการเหมือนเจ้าหน้าที่ของรัฐ

สุดท้ายก็รอด

พรรคร่วมฝ่ายค้านเขายื่นคำร้องต่อศาลรัฐธรรมนูญ

ซึ่งเกษียณอายุราชการแล้วมาตั้งหกปี
แต่ว่ายังครอบครองบ้านหลวงใน กรมทหารเล็ก

ใช้น้ำฟรีใช้ไฟฟรี

เข้าข่ายรับผลประโยชน์โดยมิชอบ
จากหน่วยราชการที่ตนเองมีอำนาจบังคับบัญชา
ปรากฏว่าสารรัฐมนูล
มีมติยกคำร้องฝ่ายค้านเหมือนเคยครับ
นี่คือสามครั้งสามคดีที่พลเอกประยุทธ์
รอดมาจากคำวินิจฉัยของศาลรัฐธรรมนูญ

คู่ต่อสู้ใจแป้วไปเยอะเลยครับ ชนะมาสามครั้ง
ฉะนั้นจึงอยากจะปิดท้ายนิดหน่อยช่วงวันนี้ว่า
หลังจากบ่ายวันนี้ ใครจะไปไหนมาไหนคนกรุงเทพ
ตรวจสอบเส้นทางการเดินทางของรถหน่อยนะครับ
จะไปแถวไหนเพราะตอนนี้ สิ่งที่เราไม่ได้เห็นมานานกลับมาแล้วครับ
ตู้คอนเทนเนอร์ครับ เขาเอาตู้คอนเทนเนอร์ มาขวางมากั้น
ไม่ให้ม็อบบุกไปนั่นมานี่ เป็นประเทศเดียวในโลกครับ
ที่ใช้คอนเนเทนเนอร์ มา ขวางกั้น การเดินทางของม็อบ
ไม่มีประเทศไหน Thailand Only จริงๆนี่คือขีดเส้นใต้

ขอบคุณครับอาจารย์สุภาพคลี่ขจายนะฮะก็ถือว่าเป็นประเด็นที่สำคัญมากที่ต้องติดตามกันนะครับ